เพราะว่าไปชิงเงินในร้านสะดวกซื้อเซเว่น

หลังจากนั้นก็วิ่งหลบหนีออกมา
มีภาพจากกล้องวงจรปิดสามารถจับภาพบางส่วนได้นะครับ
ผู้ชายคนนี้วิ่งมาเหมือนแบบดึงกางเกงเอาไว้

เป็นกางเกงที่ใส่เหมือนรับรูป

ศีรษะเขาถูกผ้าคลุมเอาไว้หมดนะฮะ

คือหลังจากที่เขาไปก่อเหตุชิงเงินในร้านสะดวกซื้อ

ทางด้านของรองสาววัดสอบสวนสพเมืองกาญจนบุรี
ร้อยตำรวจโทนวพลกาญจนะสาธิตนะฮะได้รับแจ้งแล้วครับ
จากศูนย์วิทยุสพเมืองกาญจนบุรี
ว่าเกิดเหตุคนร้ายใช้อาวุธปืน
บุกจี้ร้านสะดวกซื้อเซเว่นอีเลฟเว่นสาขาศูนย์ราชการกาญจนบุรี
ตรงถนนแม่น้ำแม่กลองที่ตำบลปากแพรกนะฮะ

เจ้าหน้าที่รุดออกตรวจแล้วก็ติดตามหาตัวคนร้ายไปตามพื้นที่ต่าง
ที่คาดว่าน่าจะใช้เป็นเส้นทางหลบหนีนะครับ
แล้วก็สามารถที่จะเก็บภาพจากกล้องวงจรปิดได้เมื่อกี้
ก็คือภาพที่วิ่งหลบหนีออกจากร้านสะดวกซื้อนะครับ
สอบสวนพนักงานของร้านนะฮะคือนางสาวอารีรัฐฉัดทันนะครับ
ให้การกับเจ้าหน้าที่ว่าเวลาประมาณสักตีสี่ห้าสิบนาที
คนร้ายเดินเข้ามาในร้านตรงปรีเข้ามาที่เคาน์เตอร์คิดเงิน
แล้วก็ยื่นถุงพลาสติกสีขาวให้พร้อมสั่งให้พนักงานเอาเงินสดใส่เข้าไปในถุง
พนักงานมองไปเห็นในถุงนั้นมีลักษณะคล้ายปืนเป็นปืนสั้นอยู่ด้วยนะครับ
ด้วยความกลัวพนักงานก็เลยส่งเงินให้กับคนร้ายจำนวน เจ็ดพันสามสิบ บาท
หลังจากนั้นคนร้ายก็วิ่งหลบหนีเข้าไปภายในซอยที่อยู่ฝั่งตรงกันข้ามกับร้าน
ก็อย่างที่เห็นจากภาพกล้องวงจรปิดนะครับจับภาพไว้ได้อย่างชัดเจนนะฮะ
ลักษณะรูปภัณฑ์สันธารคนร้ายเป็นชายอายุประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ ปี สูงประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เซนติเมตร
ผิวดำแดงฮะรูปร่างเนี่ยท้วมๆหน่อยใช้เสื้อสีขาวคลุมใบหน้าสวมเสื้อเชิ้ตลายสก๊อตสีขาวเทา
สวมกางเกงขายาวรัดรูปเนี่ยเขาบอกว่าเป็นโจรใส่กางเกงรัดรูปเลยนะ รัดรูปสีน้ำตาล
แล้วก็ไม่สวมใส่รองเท้าเป็นโจรเท้าเปล่าอีกต่างหากนะฮะ
ผู้สื่อข่าวรายงานว่าสำหรับซอยที่คนร้ายใช้ในการวิ่งหลบหนีนั้นเป็นซอยที่ค่อนข้างมืด
เนื่องจากไม่มีไฟฟ้าส่องสว่างอีกทั้งยังสามารถหลบหนีได้หลายเส้นทางนะครับ
ว่าคนร้ายน่าจะจอดยานพานะเอาไว้ภายในซอยเมื่อก่อเหตุแล้วก็วิ่งไปเอารถแล้วก็ขับหลบหนีไป
อย่างไรก็ตามนะฮะเจ้าหน้าที่จะได้ตรวจภาพจากกล้องวงจรปิดของร้านสะดวกซื้ออย่างละเอียดอีกด้วยนะครับ
เพราะว่าตอนที่นักข่าวของเราไปที่ร้านนะไปพร้อมกับตำรวจ
ว่าทางพนักงานร้านบอกว่ายังไม่ขอให้สัมภาษณ์อะไรและยังไม่ขอเผยภาพจากกล้องวงจรปิด
เพราะว่าเป็นเรื่องของข้อกฎหมายของบริษัทด้วยนะฮะ
ก็ต้องรอว่าจะมีการเผยแพร่ภาพวงจรปิดภายในร้านออกมาถึงพฤติกรรมของคนร้ายอย่างไรบ้าง
อย่างไรก็ตามตำรวจจะติดตามจับกลุ่มผู้ก่อเหตุมาดำเนินคดีตามกฎหมายให้ได้เร็วที่สุดนะครับ